คือตอนนั้นเป็นด้วยความเด็กใช่ไหมเราก็จะไม่เข้าใจทำไมเราได้อยู่แถวหลัง
คือหนูเป็นมาทุกตำแหน่งนะคะอยู่มาหกปีอะไรอย่างเงี้ย
เลยรู้สึกว่า ฉันว่าฉันก็มีดีนะอะมันอีกมันอีก

กลยุทธ์คือหลังจากนั้นเมื่ออยู่แถวหลังแล้วทำยังไง
แถวหลังปุ๊บเราก็เต้นให้แรงที่สุด

ใช่โดนเหยียดแล้วโดนคนที่เหมือนเขาดูถูกตลอดเวลา
ถึงแม้เขาจะรณรงค์บางอย่างบูลลี่แทบตาย cyberbully อย่า sexual harassment สุดท้าย
ถ้าเรามองตัวเองเปรียบเทียบตัวเองเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
อันนั้นคนอื่นเขามองเราเนอะเป็นอุ๋งอุ๋ง
ถ้าเปรียบเทียบตัวเองเป็นสัตว์ชนิดนึงเราเราคิดว่าเราเหมือนอะไร
หรือยังเหมือนอุ๋งไหม ยังเหมือนอุ๋งอยู่ไหมเอาจริง
อาจจะด้วยรูปร่างหน้าตาเหมือนอุ๋งแล้วอุ๋งก็ชอบนอน
แต่อุ๋งจริงก็อุ๋งก็กินเพนกวินนะคะ

เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจฟังนะคะ
วันนี้มินนั่งอยู่กับออนพัชนัน
หรือว่าที่เราเคยรู้จักกันมาตลอดว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ เจอตัว จริงสัก ที สวัสดีค่ะ ออน พัชนันค่ะ
เห็นผ่านสื่อมานานมาก

เราไม่เคยเจอกันเลยเหรอคะ ไม่ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยสวนเลยด้วยซ้ำ

เพราะว่าหนูชอบแบบเป็นแฟนเพลงพี่มากเลย

ทันเหรอ ทันทัน

เป็นยังไงบ้าง โอ้โห

เพราะว่าค่อนข้างทำอะไรเกี่ยวกับบริษัทหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาเป็นจากเบื้องหน้าก็มาเป็นเบื้องหลังด้วยแล้วก็เบื้องหน้าด้วย

ว่าเราเราจบ จบการศึกษาปุ๊บก็ออกมาทำบริษัทของตัวเองเลย ตัวอยู่
ก็ผ่านมาสองสาม week เองค่ะใช่

แล้วก็โหว่งบ้างตอนที่ออกจากวงมันรู้สึกแบบเคว้ง
ปกติเราจะมีแบบเข้า Twitter จะ hashtag on บี เอ็น เค อะ forty-eight ตลอด อืม
ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนแท็กอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่
แล้วยังแบบโซเชียลมีเดียนี่ยังใช้อันเดิมไหมคะ?
เพราะว่าทางค่ายเขาก็เหมือนอนุญาตให้ให้ ใช้ไป อ่า
แต่ตอนนี้กำลังทำเรื่องเปลี่ยนเปลี่ยนชื่ออยู่

ถามคำถามที่หลายๆคนได้ฟังคนถามแบบนี้บ่อยแล้ว
ขอถามอะไรที่แบบว่าคิดว่ายังไม่ค่อยมีใครถาม
บ้างละกัน เป็นเรื่อง ชีวิตสมัยก่อน ได้เลยค่ะ ได้
ที่ผ่านมา ก่อนก่อน ก่อน ก่อนก่อนนี่คือเออ ยุคไหน คะ
ยุคยุคที่คือได้ข่าวมาว่าเป็นคนที่เราอยู่คนเดียวใช่ไหม อ๋อใช่
ใช่อาศัยอาศัยอยู่คนเดียว

ปัจจัยพ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะ
ก็ง่ายแล้วก็เหมือนคุณพ่อก็ทำงานยุ่งมากอะไรอย่างนี้

ค่ะมสอง สิบสี่สิบ สี่สิบ ห้าประมาณ ประมาณสักสิบ สิบ สี่

จำได้ว่าป๊าป๊าโทรหาหนูทุกชั่วโมง
ในช่วงแรกๆนะแบบโทรทุกชั่วโมงเป็นยังไงบ้าง blah blah blah
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า นี่คือที่อยู่เป็นเป็นเราอยู่เป็นบ้านหรือเป็นอะไร

ใน part ที่จะเหมือนค่าใช้จ่ายชีวิตส่วนตัวค่าบ้าน
ของหนูก็แค่แบบใช้ชีวิตไปแล้วก็ตั้งใจเรียนแค่นั้น
แต่คือหมายถึงว่าป๊าป๊าจะช่วยเราในการจัดการเรื่องสาธารณูปโภค

ใช่ แต่เราก็ต้องดูแลตัวเองในเรื่องชีวิตส่วนตัวภายในบ้าน
ใช่ค่ะระเบียบวินัยส่วนตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็ภายในบ้านเอง ใช่ตอนแรกทำไม่เป็น ข้อดีก็คทำความสะอาดบ้านนี้ทำเอง ทำเองใช่ไหม
เหมือนตอนนั้นอยู่เป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์ service ค่ะก็จะมีแม่บ้านมาเลยก็จะสบาย ก็ยังสบายเอาจริงหนูก็รู้สึกว่าสบายไม่ได้รู้สึกว่ายากตรง อ่าโอเคก็
ทำความสะอาดบ้านที่ทำเองก็
พ่อแม่คอยให้คำปรึกษาแบบทันที

สอบตกยกตัวอย่างเลยหนูก็กลับบ้านมา อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ากับหนูอย่างนี้อะไรก็ตามเราต้องรับผิดชอบเอง
แล้วก็ต้องตัดสินใจเองในบางสถานการณ์ที่เราต้องตัดสินใจเนี่ย
มันก็เลยรู้สึกว่าเป็นความยาก
เอาจริงก็แอบอิจฉาพ่อแม่คนอื่นที่เขาแบบขับรถไปส่งลูกอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งอย่างนี้เราติดเพื่อนไหม ติดเพื่อนไหมก็
เออคือมันก็มีแก๊งเพื่อนนะคะ
แล้วคือเหมือนตอนนั้นก็เป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อแล้วว่าเราจะเข้ามปลายที่ไหนดี

ใช่เหมือนกับเราก็หาว่าแบบเราจะไปต่อไหนดี blah blah blah อะไรเงี้ย
ก็เป็นช่วงแบบหัวเลี้ยวหัวต่อเป็นช่วงที่
งานมสามก็ไม่ได้เยอะมีแค่แบบสภานักเรียนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืม
คำถามแบบชัดเลยคือเหงาไหมเนี่ยอยู่คนเดียว

เหงาค่ะแต่ก็รู้สึกว่าเราอยู่ตัวคนเดียวได้ อะไร จัดการความ เหงา

ก็เที่ยวกับเพื่อนค่ะแบบส่วนใหญ่มันจะเรียนพิเศษ
มันก็จะไม่ค่อยแบบฟุ้งซ่านมากอะไรเงี้ย
ก็มีกินข้าวบ้างปะปายค่ะ กับมาม่าเวลาที่มามากลับมาจากอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ออนบอกว่าตัดสินใจเรื่องยาก

งขอสามชั่วโมง เรื่อง
ถ้าคิดไม่ออกก็ไม่เป็นไรแต่ ให้ลองคิดดู คือ เหมือน คือจริงๆเรื่องยากคือหนู
เป็นคนที่ข้อดีของหนูหนูคิดว่าหนูเป็นคนลืมง่ายอะใน
เรื่องที่แบบยกเว้นจะเป็นเรื่องที่มันหนักจริงถึงจะจำได้
เรื่องยากๆก็อาจจะแบบเรียนต่อที่ไหน

แล้วก็เหมือนแบบหนูก็ไปสอบเอง
แล้วเรา ปรึกษา ใครบ้างไหมคะหรือว่าใช้การ ไปสอบเอง อ่า

Google ก็คือแปลว่าพิจารณาจากตัวเอง Yes.
ตัวเอง ใช่ก็คือหนูกำลังคิดว่าเข้าที่นี่ดีไหม

เข้ามาแล้วเราจะได้ภาษีจากชีวิตอะไรที่มันดีขึ้น อืม
หรือว่าจะเรียนอันนี้ไปเลย หรือว่าจะเรียนนี้ไปเลยอะไรเงี้ย
ก็มันมีทั้งการตัดสินใจที่มันถูกแล้วก็มันก็ผิด
เหมือนกันในคิดที่ที่เราคิดว่ามันเป็นแบบนี้มันจะดี

เพราะว่าตอนนั้นแบบเขาเรียกว่าระบอบการตัดสินใจเรามันไม่ได้

มันเหมือนตอนนั้นเราก็เราคิดว่ามันดีสุดแล้ว
พอมองย้อนกลับไปทำไมเราตัดสินใจแบบนั้นวะ
ก็ยังเด็กอยู่ยังอายุ น้อยอยู่ แหละมัน เด็ก คือ
คือหนูรู้สึกว่าคนเรามันเติบโตตามวัยจริงนะ
คืออย่างวันนี้เราก็รับรู้ได้เท่านี้
คือเราก็คิดได้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย อืม
ก็คือแสดงว่าอยู่บ้านคนเดียวตัดสินใจอะไรคนเดียว
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ก่อนที่เราจะเข้าวงการ
ใช่ค่ะก่อนหน้านั้นมีไปประกวด ประกวดประ ประ ประกวด ประกวด

แล้วก็มีตอนนั้นอ่าออดิชั่นเกาหลีอะ
แต่ป๊าป๊าก็คือห่วงไม่อยากให้ไปอะไรอย่างนี้

ก็คือผ่านในรอบประเทศไทยแล้วต้องบินไปเกาหลีไปออดิชั่นอีกรอบ

ตอนนั้นก็เริ่มทำตามความฝันเพราะตอนนั้นมันเป็นเทรนด์

คือช่วงที่เราอยู่คนเดียวเราก็เริ่มทำตามความฝันแล้วใช่ไหม
ก็คือเหมือนเพื่อน audition ส่ง demo

แต่คือเหมือนตอนนั้นหนูก็เป็นเด็กกิจกรรมตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว

เอ๊ะ หรือว่าเราลองไปดูนะ

นั่งรอเห็นคนนึงร้องเป็น main vocal เวอร์แบบ

เขาเรียกอะไรอะคลายความเหงาของออนป่ะ

ระดับหนึ่ง ใช้กิจกรรมพวกนี้ในการคลายความเหงาในการอยู่คนเดียว
เหมือนตอนที่อยู่โรงเรียนก็จะเป็นเด็กกิจกรรมค่ะ

ร้องเป็นทำนู่นทำนี่
ก็เลยรู้สึกมันไม่ได้เหงาขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าเขามีอะไรแก้เหงาเยอะมาก

นี่พอหลังจากที่พี่ออนอยู่คนเดียวแล้วตั้งแต่สิบสี่

สิบ สิบแปดสิบเก้าค่ะ ประมาณ สิบแปดสิบเก้า

เมื่อกี้บอกประมาณสิบเจ็ดสิบแปดใช่ไหม สิบแปดสิบ เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ค่ะสิบอืม

หนูเข้าสิบแปด สิบ เก้า สิบแปด
สิบแปดกึ่งเข้าสิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ถ้าแบบนับเป็นคนปัจจุบันทั่วไป

เขาก็จะอยู่ในยุคในวัยที่กำลังเข้ามหาวิทยาลัย อ่าใช่

กำลังแบบคลุกคลีกับเพื่อนค้นหาตัวตนอยากทำอาชีพอะไรอะไรอย่างนี้
แต่เราเหมือนโตมากับวงวงนี้เลย
เหมือนแบบคิดว่าใช้ช่วงเวลาวัยรุ่น
นี่บางคนก็บอกว่าเสียช่วงเวลาวัยรุ่นไป

เอ่อถามว่าเสี่ยงไหมมันก็เสี่ยงเนี่ย
ใน part ที่ไม่ได้ทำอะไรตามใจ
ใช่ค่ะก็คือ member ที่อยู่ตรงนี้คือทุกคนต่างก็รับได้กับสิ่งที่เราต้องเสียไปอะไรอย่างเงี้ย
และอะไรที่เราได้มาบ้าง ที่เราคิดว่าเฮ้ยโอ้โหอันนี้โคตรโชคดีเลยที่เราได้ใช้ชีวิต ช่วงเวลาเนี้ยอยู่ในวงอืม
อันนี้ก็รู้สึกอยากจะขอบคุณตลอด ใช่รวมถึงกับเราได้แฟนคลับที่น่ารักที่อยู่กับเรา
อะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็สิ่งที่ใครหลาย ๆ คนที่ใฝ่ฝันอยากจะเข้าวงการบันเทิง สิ่งนี้เราก็ได้ในจุดนี้มา
สิ่งที่คนอื่นเขาก็ยังอยากจะมาอยู่ตรงนี้ คนอีกเป็นพันเป็นหมื่นเด็กเด็กสาวผู้มีความฝันทั้งหลายอะไรเงี้ย
คือถึงย้อนกลับไปก็ยังรู้สึกว่าก็ยังอยากที่จะเลือกทางนี้เหมือนเดิม

แตกต่างหรือว่าเติบโตพัฒนาขึ้นมายังไงเรา เคยมองตัวเองไหมเอาจริงมัน
เอาจริงมันต้องให้คนอื่นสะท้อนนะคะพี่มิ้นเอาจริง

มันก็ไม่ใช่อะมันเขาเรียกว่าก็ยังมีความเด็กแล้วก็รู้สึกอยากทำตามใจตัวเองจริงๆอะ

ชัดเจนอย่างเงี้ยเหรออ่า ชัดเจนอะไร อย่างงี้

คือหนูก็รู้สึกว่าหนูอะถูกหนูรู้สึกหนูถูกมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วมันแบบ

อันนี้คือคนเล่าย้อนได้ไหมหรือไม่ได้

มันเหมือนมีมีแฟนคลับคือหนูอะคือ
แล้วก็มีเหมือนมีคนมามาถามมันก็มีคนถามว่าตอนนั้นหนูอะ หนักเท่าไหร่เหรอพี่ออน
คือเหมือนแบบบูลลี่นิดนึงอะไรเงี้ยแต่คือเราอะเห็นว่ามันเป็นแฟน
ว่าหนักเท่าไหร่เพื่อที่ ว่าเราอ้วนอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ คือเหมือนหนูว่าตอนนั้นโดนบูลลี่ว่าหนูอะคือหนูเนื่องจากว่าหนูเป็นคนโครงใหญ่ใช่ไหม
แล้วคือเหมือนแบบเพื่อนในวงก็จะตัวเล็กตัวเล็กกันหมดแล้วกระดูกเท่านี้
อะไรเงี้ยแล้วคือหนูรู้สึกว่าหนูค่อนข้างไปทางสูงใหญ่อะไรเงี้ย
แล้วคือเหมือนด้วยความตอนเด็กมันจะมีความแบบ baby fat อะไรอย่างทุกอย่าง
มันก็เลยรู้สึกว่าเราก็รู้สึกว่าเราโดนโจมตีในด้านนี้
แล้วคือเหมือนแต่ว่าหนูก็คือแซวแฟนคลับกลับอะไรเงี้ย
แต่ว่าคนที่เหมือนแบบเขาไม่เข้าใจ

ก็เขาก็ถามดีๆทำไมไม่ตอบไปดีๆมนุษย์
ถามว่าแบบถามแล้วจะสอบได้แบบเกรดสี่เหรอจ๊ะ

มันจะจำได้ อันนั้นแหละ คือหนูอะก็มีมุมของหนูว่า

คือเหมือนตอนนั้นเรามีความ self ของเรามากๆ

ใช่ตอนนั้นดราม่าใหญ่แล้วก็เหมือนมี

ก็เลยมีแฟนคลับโทรไปที่โรงเรียนของเด็กคนนั้น
แล้วก็ฝ่ายปกครองก็เลยเรียกเด็กคนนั้นมา

กระหน่ำเลยว่าหนูทำให้น้อง
จะสงสารใครเลยนะจากเหตุการณ์นี้
หนูก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ่อ
แล้วสรุปเรื่องเนี้ยใครผิดกันแน่วะ

หนูผิดเองที่ที่ตอบแบบนั้นไป

อันนี้ หนู เพราะว่าตัวเจ้าตัว

แล้วเขาก็มาขอโทษที่ทำให้หนูแบบโดนดราม่าครั้งนั้น

แต่ก็รู้สึกว่าพอพอโตขึ้นอะ
แล้วก็พอมองย้อนกลับไปมันก็เป็นเรื่องขำๆอะไร

มันเป็นเพราะตอนนั้นในในช่วงเวลาที่เราโดนดราม่าใช่

แล้วก็รู้สึกเหมือนด้วยภาพลักษณ์ของวงด้วยเนี่ย

แบบฉันทำให้วงดูแรงไปใช่ไหม

ในการแก้ปัญหามีผู้ใหญ่ลงมาช่วยไหม?

เอาจริงตอนนั้นไม่ได้มีผู้ใหญ่ในวงแล้ว

เราจะแค่เทชั่นอยู่ข้างๆ

อันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่รู้จะช่วยได้ไหม

เหมือนตอนนั้นเขาก็ไม่ได้เรียกหนูเข้าไปคุยนะ

คือหนูรู้สึกผิดที่ทำให้วงรู้สึกแบบ

เหมือนเออเราเราก็อาจจะตอบ

ก็แสดงว่าสิ่งนั้นมันอาจจะไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์จริง อืม

ว่า สอบแล้วจะได้เกรดสี่หรือถามแล้วจะได้เกรดสี่หรือจ๊ะ

บางทีต้องเห็นหน้าด้วยถึงจะรู้ว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกนะ

แต่ว่าแต่ก็แอบรู้สึกว่าเราก็อยากที่จะ

เขาก็เคยมีข่าวที่เหมือนเป็น bad พี อาร์ เหมือนกัน
เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากทำสิ่งดีๆเพื่อที่จะได้ลบข่าวนั้นเวลาคน search มาจะไม่เจอ
หนูเลยพยายามที่จะแบบทำข่าวให้มันดีๆ หรือว่า
เพื่อให้ลงข่าวนั้นจะได้ search มาไม่เจอ
คือรอบๆตัวก็คือเพื่อนเราที่คอยให้กำลังใจเรา เวลาเรามี ปัญหาใดๆ ใช่ ใช่
แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องมีความมีการจะเรียกว่าแข่งขันได้ไหมอะ อ่าใช่

ต้องแข่งขันกันว่าโอเคใครจะได้ขึ้นมาเป็นเซ็นเตอร์
เคยได้อยู่ใน เป็น top แถวหน้าแถวกลางแถวหลังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เรากดดันไหมหรือยังไง
เอาจริงถามว่ากดดันกดดันแน่นอนค่ะคือ
ช่วงแรก ๆ คือ ยิ่งหนูเป็นคนที่ชอบแบบชอบแข่งขันอยู่แล้ว
รู้สึกทักการแข่งขันเห็นในกีฬาสีทุกครั้ง

แต่การแข่งขันที่ว่าเนี่ยเราไม่ได้ไปกดคนอื่นนะคะ
มันจะมีการแข่งขันที่เรารู้สึกว่า ในเมื่อเราแข่งอะไรมันเราแข่งกับตัวเองดีกว่าอะไรเงี้ย
แต่ว่าต้องทำใจว่าการแข่งขันที่เหมือนมีคนอื่นตัดสินใจ
มันไม่ได้หมายความว่าเราจะชนะเสมอไป

คือน้อยมากที่จะเจอคนที่บอกว่าชอบการแข่งขัน
พี่เองเนี่ยพี่พูดเลยพี่ไม่ชอบการแข่งขัน

แต่ นี่เธอเป็นคน แรกที่ แทบจะเป็นคนแรกในชีวิตที่ตอบว่าชอบการแข่งขัน หนู เป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหมคะ
ซึ่งการแข่งขันเนี่ยอยากรู้ว่า

หรือแข่งขันกับคนอื่นที่เราชอบ

หนูช็อกอยู่จริงเหรอหนึ่งในสิบเลยเหรอ ใช่
เธอชอบแข่งขันกับตัวเองหรือชอบแข่งขันกับคนอื่น

คือเนื่องจากว่าเป็นเลือด fighter
แบบนักกีฬาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ

ถ้าได้ที่หนึ่งหนูก็จะรู้สึกว่าแบบ

ได้ที่หนึ่งก็รู้สึกดีนะก็เหมือนกันแหละ

คือมันเป็นการแข่งขันที่เราแบบ
ไม่สามารถ control ได้เองอะ

งั้นพี่ถามเลยชอบแข่งขันขนาดเนี้ยกลยุทธ์

หนูก็พา ศึกษาด้านจิตวิทยาในการ
เป่ายิงฉุบ ลึกขนาด
อย่างตอนซิงเกิลแรก ๆ เลยหนูอะอยู่แถวหลังเลย ถึง
หลังแต่อยู่ตรงกลางเป็นแบบ center เงาเนี่ย
หนูก็ยังรู้สึกว่าทำไมฉันต้องอยู่แถวหลังวะ
คือหนูไม่เข้าใจเหตุผลอะไรอย่างเงี้ย

เราก็จะไม่เข้าใจทำไมเราได้อยู่แถวหลัง
คือหนูเป็นมาทุกตำแหน่งนะคะอยู่มาหกปีอะไรอย่างเงี้ย

ฉันว่าฉันก็มีดีนะอะมันอีก มันอีก

กลยุทธ์คือหลังจากนั้นเมื่ออยู่แถวหลังแล้วทำยังไง
ถอยหลังปุ๊บเราก็เต้นให้แรงที่สุด

ก็คืออยู่แถวหลังก็เต้นให้แรงที่สุด
ใช่ไหม แล้วมันก็ติดมาเพื่อนก็คือแบบ

แถวหน้าเป็น center เนี่ย อยากรู้จริงมี

บอกน้อง ๆ ว่าหนูไม่รู้เหมือนกันเลยอันนี้พูดจริงๆก็คืออาจจะด้วยแบบ แบบเออ
หนูเชื่อว่าแต่ละคนจะมีจังหวะในชีวิตที่แตกต่างกันเลย
แล้วเหมือนยอดขายหนูว่าขึ้นมาเป็นแบบหนึ่งสองสามของของวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเป็นอัลบั้มแรกอะไรเงี้ยหลังจากนั้นพอ center ปุ๊บ
ก็จะอยู่หน้าก็หน้าตลอดก็ขึ้นมาเป็นแบบปึ้งเลย
ความรู้สึกที่ยืนหน้าเรารู้สึกไงฟินไหม?
กลัว เอาจริงกลัวว่ะคือคือตอนแรกคิดว่าเราชอบสู้มาตลอดอยู่แถวหลัง
กลับกลายว่าข้างหลังคือ safe zone ของเราอะอะไรอย่างเงี้ยจริงพอมาอยู่ข้างหน้าทันทีอะเลยรู้สึกว่าแบบ
แอบกลัวเราจะดูข้ามหน้าข้ามตาใครไปไหมอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเพื่อนจะโอเคไหม
คือคิดเยอะมากด้วยความผู้หญิงอะค่ะจะแบบมาอยู่ center แล้วเหมือนเราเราที่หนูมีปมกับการร้องเพลง
ก็คือตอนเป็น center เราต้องมา ตอนนั้นหนูยังไม่รู้ว่าหนูจะได้เป็น center
แต่ว่าช่วงนั้นที่ออกงานช่วงอัลบั้มเอ่อ ใช่ ยังไม่รู้ว่าจะได้เป็น center แต่ เต้นแรงตลอดนะคะ แต่สิ่ง
เต้นเด่น ค่ะ ใช่ตอนนั้นซิงเกิลคุกกี้ค่ะ แล้วก็เหมือนตอนนั้นไปอีเวนท์ที่อยุธยาสักอย่าง
แล้วก็เหมือนหนูอะก็ได้ต้องมาร้องเพลงร้องที่ชื่อว่าสามหกห้าค่ะ กับเครื่องบินกระดาษ
โอ้ยโดนด่าครับโดนด่าคือมันอาจจะไม่ได้เละมากอะไร

เหมือนก็มีคนตั้งคำถามว่าทำไมให้ออนมาเป็น center ตรงนี้
แล้วคือในที่ไปออกงานครั้งนั้นก็คือหนู center เกือบทุกเพลงเลย

ก็เลยแบบเหมือนเป็นปมอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่า
การที่อยู่ด้านหน้ามากเกินไปก็เป็นความน่ากลัวบางอย่าง
คือพอแข่งขันจนมาอยู่ข้าง หน้าแล้วเนี่ยอืม

รู้สึกต้องมีอะไรที่ต้องแบกรับ

เราต้องหาทางชนะตัวเองเพื่อที่จะได้แก้ปมตรงนั้น
กำลังจะถามพอดีเลยว่าดูเป็นแบบโหเป็น fighter ดูเป็นคนชอบแข่งขัน
ดูเป็นคนมั่นใจตัดสินใจชั่วชั่วชั่วชั่วอยู่คนเดียวได้อย่างเงี้ย
เรามองตัวเองไม่ต้องคนอื่นมองนะเรา มองตัวเองเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่าอืม
เอาจริง เอา มั่นใจ ชัวชัวร์
เอาจริงส่วนตัวหนูไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นคนอย่างนั้น
แค่รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่หนูแสดงออกมาเพื่อกลบกลบอะไรบางอย่างในจิตใจหรือเปล่า

ใช้คำว่าอาจจะแปลว่ายังไม่รู้
ใช่คือจริงๆแล้วหนูรู้สึกหนูค่อนข้างเป็นคนซับซ้อนในความคิดในชีวิตตัวเอง

แล้วก็รู้สึกว่าเรายังต้องเรียนรู้ตัวเองไปตลอดชีวิตอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยไม่จำเป็นต้องรีบร้อนว่าเราต้องเป็นคนแบบนี้แบบนี้แบบนี้

ค่อยๆ เรียนรู้ตัวเอง ไป อืม แต่
สิ่งที่รับรู้กับตัวเองในตอนนี้คือรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนรับความจริงได้มากขึ้น

เมื่อกี้บอกว่าจิตแข็ง คือเราอยู่ในวงเนี้ยเจอมาทุกมรสุมละ
เจอทั้งดราม่า เจอทั้งคำชมคำติคำนู่นคำนี่ อืม
เรามีวิธีการรับมือกับสิ่งเหล่านี้อย่างไร หรือเคย fail ไหม?
Fail ประจำค่ะทุกทุกวันนี้ยัง fail อยู่
คือวิธีการรับมือง่ายเลยค่ะร้องไห้ค่ะ

ก็รู้สึกว่าการที่เราร้องไห้ระบายออกมาจบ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
ค่อนข้างรับการกดดันค่อนข้างสูง แล้วแล้วยิ่งแบบน้องเด็กๆ
ถ้าสมมติออนเป็นกระบอกเสียงอะ ว่า ว่าเรา เป็นยังไงอะ ให้ ค่ะ กระบอก เสียง
ให้คนที่เขาอาจจะแค่แค่มองผ่านแล้วก็รู้ว่าอันนี้คืออันนี้แล้วตัดสินตัดสินไปแล้วว่าเป็นแบบเนี้ย อืม
ถ้าพี่ให้โอกาสที่แบบว่าเฮ้ยบอกเขาทีซิว่าจริง ๆ พวกเราทำอะไรอยู่ ให้กับ บี เอ็น เค นะ
พวกเราทำอะไรอยู่ หรือที่ผ่านมาออนทำอะไรอยู่
จริงเราก็ทำงานของเราไปในวงการบันเทิงค่ะปกติเลย
ใช่ก็คือ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องสนใจค่ะ แค่นั้น
ไม่จริง ๆ ก็คือ คือพี่เป็นคนที่ดู บี เอ็น เค มาตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะ
ที่ออกช่องช่องทีวีเลยที่ตอนแรกที่คนยังไม่รู้จักเลย

พี่ก็เปิดดูแล้วก็แบบจำได้เลยวันนั้นส่งคลิปไปให้เพื่อนแชร์ไป
แล้วบอกว่าแกดูวงนี้ดิเด็กแบบตั้งใจมากหน้าตาตั้งใจมากทุกคนตั้งใจมาก
เพื่อนอะ เพื่อนที่รับอะก็ยังแบบก็ก็พูดอย่างนี้แหละ พูดแบบที่ ที่ที่ออนชอบโดน อ่า อื ม
ว่าแบบอะไรอะ แกดูแบบไร้สาระทั้งแต่เราเป็นอยู่ในวงการนี้ อืมอืม เข้าใจ
เราเห็นหน้าเด็กทุกคนก็จะแบบว่าโหนี่เขาตั้งใจทำงานกันมากเขามีแรงพลังอะไรแบบนี้นะคะ
ก็พูดแทนออนแล้วกัน จริงๆจริงๆแล้ว ไม่ว่าจะใครอะไรที่ไหนให้เราดู
อย่าไปตัดสินจากอะไรอย่างอื่นให้ดูแบบความตั้งใจในใบหน้าหรือในผลงาน
เอาจริงมันก็ยากค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคือด้วยความเป็นมนุษย์เราอะ
มันเขาก็จะตัดสินใจแบบภายภายนอกแบบจริง ๆ มันก็แป๊บเดียวเองเลยแล้วก็ไม่
บางคนก็ไม่สามารถที่จะลบล้างภาพบางอย่างได้สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าก็ก็ทำใจค่ะ
ง่ายสุด ตรงจุ๊บ เราก็โอเคคิดได้ละ
เพราะฉะนั้น meaning ก็คือในเมื่อตราบใดที่เราอยู่ในแสง
ทำกลางสปอตไลท์ก็คือรับให้ได้
รับให้ได้ไม่อย่างนั้นก็ร้องไห้ระบายออกไป
จริงคือสำหรับหนูรู้สึกว่าการร้องไห้มันไม่ได้แบบเป็นเรื่องที่มันแย่

มันยิ่งเป็นการระบายออกมาด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
คือการที่เราไปกั้นมันไว้เยอะเรา

เวลาเราถือกล่องใบหนึ่งแล้วเราใส่ทุกอย่างลงไปอะ
เราใส่ทุกอย่างมันไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามือเราจะรับไม่ไหว

คนที่ตอนที่มันพังทลายน่าจะเป็นสิ่งที่เอฟเฟกต์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต

ก็คือต้องเลือกที่จะทิ้งบางอย่างใส่บางอย่างเข้าไป
นี่ก็พูดถึงหลายคนด้วย
หนูก็รู้สึกว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนความคิดใครได้

แล้วก็รับผิดชอบสิ่งที่เราทำตรงนี้
แล้วเวลาที่เราจะต้องเราเป็นไอดอลมา มาตลอด เราก็ต้องมีการ ค่ะ
เราจะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสรับแขกตลอดเวลา

ง่วงนอนปวด ท้อง แล้วเราจะต้องออกไปทำงานอะ เรามีการแบบอ๋อมีมีมีค่ะ
มีเทคนิคอะไรไหมในการที่จะออกไปแล้วยังเป็นแบบ
สดใสร่าเริงเหมือนเดิมอย่างเงี้ย
เอาจริงงานจับมือนี่เป็นงานที่เหนื่อยมากๆนะคะ
เราเรามือแบบคนเป็นร้อยเป็นพันคนแล้วแบบยิ่งช่วงเช้าอย่างเงี้ย

การตื่นเช้าแล้วเป็นเรื่องที่แบบมันยากมากๆแล้วแบบ

เป็นตัวของตัวเองค่ะ ก็คือบอกแฟนคลับเลยว่าเออ
หนูใส่ชุดนอนมายังหน้ายังไม่แต่งเดี๋ยวแต่งตอนบ่ายค่ะก็มาจับก่อนก็ได้
งั้นแสดงว่าวิธีจัดการปัญหาของออนคือยอมรับความจริง

พี่คะหนูง่วงนะคะ ตอนนี้หนู อันนี้ง่วงมาก

จริงคือหนูคือหนูเป็นคนอย่างนี้เลย

อะนอนน้อยใช่ไหมเมื่อคืนเห็นนะ

อย่างนี้อันนี้สนับสนุนนะคะสำหรับคนที่ดูอยู่

ขอให้ยอมรับความจริงในตัวเอง

พี่เป็นอาจารย์เวลาสอนนักเรียนนักเรียนชอบมาถามว่าค่ะ
ตื่นเต้นเวลา present หน้าห้องทำยังไง

ให้เดินออกไปแล้วก็พูดเลยว่า วันนี้ตื่นเต้นมากค่ะ อืม

เพื่อ relax อะไรบางอย่างด้วยอะค่ะอย่าง
ตอนนั้นหนูรับงานพิธีกรใช่ไหม

พี่หนุ่ยนี่แหละค่ะพี่หนุ่ยบอกแบตายเขาบอกว่า
ให้คิดว่าทุกคนในที่เนี่ยเป็นเพื่อนเราหมดเลย

แล้วมันก็แบบไม่จำเป็นต้องน่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น

สำหรับบางคนมันไม่ได้ไม่ได้ง่ายนะออน
จริง อ่างั้นต้องขอบคุณที่ตัวเองรับ
คุณที่ตัวเองรับรับเองได้นะคะ

ก็มีจุดที่ไม่รับไม่รับฉัน

แต่มันก็กับบางเรื่องนะคะ แต่บางเรื่องก็
ต้องใช้วิจารณญาณอีกที อืมนี่

แกรดออกมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง

แบบโหวงโหวงโหวงค่ะ.
พอรู้สึกปกติเราจะมีการซ้อมเต้น
เข้าห้องซ้อมเจอ member

ทำอาหารไลฟ์กับแฟนคลับ

แต่ตอนนี้พอมันหายไปแล้วมันต้อง
ก้าวเข้ามาวงการบันเทิงแบบเต็มตัว

Rate card ค่าตัวจะต้องมานั่งแบบ
รับงานนี้ดีไหมส่งเสริมกับภาพลักษณ์เราไหมงานนี้ติดต่อมา
เราจะเป็นยังไง ก็ต้องมานั่งคิดว่า branding ในวงการจะเป็นยังไง นั่นแหละที่พี่กำลังจะถาม ว่าจริง ๆ แล้วออนอยากให้คนจดจำออนคนใหม่แบบเนี้ย
พอพอเริ่มผ่านการสัมภาษณ์สืบมาใช่ไหมคะ

เขาก็บอกว่าสัมภาษณ์แบบนี้ดีนะครับ
แต่หนูรู้สึกว่าจริงแล้วหนูเป็นคนที่แบบ
รู้สึกอยากให้ทุกคนได้รับความจริงใจจากหนูมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย

เออใครถามมาก็ตอบตามความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือออนก็คือออนนี่แหละรับความจริงทุกอย่าง

ความจริงก็บอบบางนะคะอาจจะไม่ต้องตรงมาก
จริงๆเป็นคนบอบบางคนนึง
คือคือด้วยดูตามหน้าเสือจะดูหนูเป็นคนตรงดูเป็นคนแรง

เอาจริงอ่านแล้วเหมือนมีเสียงเธอเข้ามาเลยอะ

แต่ความจริงแล้วคือหนูก็รู้สึกว่าหนูก็หวั่นไหวง่ายค่ะ
เอาจริงคือหนูก็ไม่อยากให้มีภาพลักษณ์
หนูก็ยังรู้สึกว่าหนูก็ยังอยากจะเด็กอยู่
ถึงแม้จะโตขึ้นก็ยังอยากจะเด็กอยู่

ยี่สิบหก หลุดออกมาเองนะพี่ อีกไม่กี่วันหนูจะยี่สิบหกอะ

โอ้ศึกนอกและศึกในเลยครับ
เอาเอาศึกเอาศึกในก่อนศึกในพูดง่ายกว่า
ศึกในนี่คือหมายถึงคนในหรือตัวเอง?
ตัวเอง คือศึกในทั้งตัวเองแล้วก็แฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เอาจริงๆค่ายหนูเพิ่งเพิ่งเปิดตัวเมื่อ สิบสี่ มกรา

ชื่อค่ายขออีกทีเมื่อกี้เร็วไป

ศึกในก็คือ โอ้ เราต้อง
คือเข้าใจได้มันมีความกดดันของแฟนคลับว่า

คือเขาก็จะเห็นเห็นช่องโหว่ของ

รู้สึกอยากให้เราอุดช่องเลย

หนูเพิ่งเปิดค่ายมาสองอาทิตย์ค่ะพี่

คือหนูความคาดหวังทั้งของแฟนคลับเอง

มีตาหวานมีเนยมีกรใช่ไหมคะก็หนูเข้าใจได้คือ
แล้วคือเหมือนแล้วคือศึกหนักของค่ายเลยค่ะ
ก็คืองานวันเกิดสองคนใหญ่ติดกัน แล้วค่ายเพิ่งเปิดสองอาทิตย์ค่ะพี่มิน
คือมัน มันหนักมากๆแล้วทีมงานก็คือช็อตไปแล้วแบบฉันต้องทำเลยคือ
คือเราเรามี potential พอที่จะทำ
แต่เราบางคนอย่างทีมงานเขาก็จะไม่รู้ว่า

คือเนื่องจากการเปิดบริษัทคือคือทางทีมหลังบ้านเขาเคยเปิดมาแล้ว
คือตอนนี้มันเหมือนหนูสวมหมวกอยู่สองใบใน part ที่ทำด้านหน้าแล้วก็ทำด้านหลัง
ของเพื่อนเพื่อนก็จะให้กำลังใจสู้หน่อยนะเอง
คือของเพื่อนมันแค่ทำด้านหน้าไงคือเราก็อาจจะมีตัดสินใจในทุกงานที่เข้ามาว่าจะรับไม่รับ
เงี้ย ก็เหมือน งั้นศึกในก็เหมือนความจุกจิกที่เธอต้องพบเจอในรายละเอียดทุกอย่างใช่

ศึกนอกอะค่ะก็อาจจะเป็นก็ความคาดหวังแหละ อืมใน
ใน part ที่ว่าเราเขาจะจับตาดูเลยว่า
คือคนที่จับตาดูเราอยู่ข้างนอก
ดูข้างนอกแล้วพอบางทีอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็รู้สึกว่าค่อนข้าง joy นะ
ถึงแบบเปิดค่ายมาก็ค่อยๆเติบโตดีกว่าในการที่เราจะเร่งรัด
หรือว่าฉันต้องเติบโตเร็วไปเลย
เมื่อกี้ออนพูดถึงแฟนคลับหลาย ๆ รูปแบบ
ที่ผ่านมามั่นใจว่าจะมีแฟนคลับที่ดีมาก
แล้วก็จะมีความแฟนคลับที่แปลก
หรือว่าเฮ้ยมีการทำให้เราไม่ค่อยสบายใจ
ลุกล้ำสิทธิความเป็นส่วนบุคคล อย่างเงี้ยอ๋อ

ช่องโหว่ get get get เข้าใจ ช่องโหว่ตรงเนี้ยเรามีแบบ

หรือว่าคิดอะไรที่เราจะทำยังไงกับบริษัทเรา
เพื่อเพื่อปกป้องสิทธิของศิลปินใน ในค่ายบ้างไหมคะ? อืม

จริงคือตรงนี้ก็เหมือนมีแฟนคลับที่ถามมาเหมือนกันว่า
มีกฎเหมือนเดิมไหมมีกฎมีนู่นมีนี่เหมือนเดิมไหม
รู้สึกว่ามันอาศัยความเคารพกันและกันนะคะ
เหมือนถึงแบบคือตอนนี้แฟนคลับก็ไม่คุ้นชินใน part ที่เราสามารถแบบ

คือใช่อะไรอะแต่อย่างของถ่ายรูปอาจจะเว้นเอาไว้บางอย่างอะไรเงี้ย

สำหรับบัตรที่แบบแพงแพงสุดอย่างเงี้ย

หรือบางอย่างที่โอเค อันนี้หยวนได้อะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าสุดท้ายแฟนคลับก็จะรู้อยู่ดีว่า

ที่เขาก็ไม่กล้าที่จะข้ามมาอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องมารอแฟนคลับใหม่เหมือนกัน

แต่หนูก็รู้สึกว่าแฟนคลับหนูค่อนข้างน่ารักค่ะ
ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ใน part ที่

เปรียบเทียบตัวเองเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง

หรือยังเหมือนอุ๋งไหม ยังเหมือนอุ๋งอยู่ไหมเอาจริง

อุ๋งก็กินเพนกวินนะคะ ก็เลย

คือโอ่งอะมันดูน่ารักภายนอกเท่านั้นแหละ

หนูแค่รู้สึกว่ามันชอบเฉย
มัน

เช่นแบบเราเป็นดักเป็นนอน

มาถึงคำถามก่อนสุดท้ายนะคะ โอ้สุดจะสุดท้าย

มีเสียงอะไรที่ออนชอบฟัง
ไม่ว่าจะเป็นแบบเวลาเศร้าเวลามีความสุขเวลาอะไรก็ตามเสียงที่เราชอบฟัง

จะได้ร้องไห้ได้อย่างแบบสบายใจ

อืมก็มีพอดแคสต์ที่ชอบฟังเอ่อภาษาอังกฤษ
แล้วก็ที่ฟังบ่อยๆ ก็จะเป็นเขียนไข่แล้ว
งงมามาแนวเพื่อชีวิตเฉย

ฟังพอดแคสต์ฟังเสียงฝนฟังอะไรไปเรื่อยแล้วแต่อารมณ์เราตอนนั้น
ใช่คือคือบางอันก็อันนี้ก็ตลกนะคะอันนี้แบบเมามอยมีแบบ

คือเพื่อนถามว่าเองเองลองไปลองลองไปดูแล้วมันพอนั่งฟังแล้ว
เฮ้ยมันตรงว่ะอะไรอย่างเงี้ย มัน
จะมี ไพ่ ไพ่เลือกหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหม เปิดไพ่เห รอ
เขาบอกว่าช่วงนี้ชีวิตคุณจะมีความสุขมีอาจจะเจออะไรอะไรประมาณเนี้ย
หนูก็เลยจิ้มให้จิ้มไพ่ที่โดดเด่นที่สุด
เปิดไพ่ปุ๊บเขาก็จะระบะพูดออกมา
ชีวิตคุณจะเป็นอย่างนี้การเงินเป็นอย่างนี้ความรักเป็นอย่างนี้
คือมันคือมันรันมาเฉยๆใช่ไหมหนูกับ
เหมือนเคยดูครั้งพอเราดูครั้งหนึ่งปุ๊บ
คือมันเหมือนมีคนพูดตลอดเวลา มันก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยเหงา
เออฟังเสียงคนพูดจะได้ไม่เหงาและฟังเสียงฝนตกจะได้ร้องไห้ได้อย่างสบายใจ
ถามเผื่อคนหลังกล้องแล้วกันนะคะ ความรัก เรื่องความรักค่ะ ใช่ พูดได้ไหมอะ เออ ความรัก ความรัก อุ้ยความรักแบบหัวใจเลยเหรอคะพูดได้พูดได้
ความรักคืออะไร เพราะสำหรับหนูเหรอ ความอะ
นางงามนะคะหรือว่า ตอบจริงๆสิแล้วตอบแบบนางงามทำไม ตบขาเลยตอบแบบที่ที่ออ นรู้สึก จริง ไม่ คือ คือหนูอะคือ อันเนี้ยเป็น รายการ แรกที่เขาถามเลยว่าแบบเรื่องความรักเป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยคือสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าความ
รักมันเป็นเรื่องของแบบมันไม่ได้ของคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้ชีวิตลงไปแบบใช้จิตวิญญาณ

คือหนู ถ้าถ้าต้องรัก ใครสักคนอะหนูรู้สึกว่าเราต้อง ไม่ไม่ พูดออกมา

อื้อหือผูกพันแนบแน่นทางจิตวิญญาณเป็นเรื่อง soul ก็ โอ
ก็เลยคิดว่าแบบถ้าวันหนึ่งเราได้เจอคนที่แบบเป็น soul ของเราจริง
ก็จะรู้สึกว่าแบบ เออหนูคงรักคนนั้นมากๆอะไร
แสดงว่าออนต้องลึกซึ้งกับเรื่องนี้
อ่าใช่ ก็เลยค่อนข้างที่พิถีพิถัน มากๆ
ดูเหมือนทำอาหารเลย เอา

คือหนูหนูแค่รู้สึกว่าถ้ามันเป็นเรื่องของความรักอะ
มันจะไม่ใช่แค่แบบเล่นอะไรอย่างนี้ค่ะ

หรือว่าเราจะสามารถใช้ชีวิตด้วยกันได้ไหมในอีกในอนาคต
เพราะหนูหนูรู้สึกว่าอยากคบคนเดียวแล้วแต่งเลยอะไรเงี้ยซึ่งไม่รู้ได้ไหมนะแต่ ว่า โ ห อื้อหือ พูดเป็นงั้นเลยค่ะ แต่ว่า อย่าเอาอันนี้ มามัดตัวหนูนะคะ แต่ว่า คือหนูเป็นคนที่รักอิสระ
ต้องทำงานอยู่ตรงนี้ด้วยก็รู้สึกว่าก็ก็จีบไป ก็ถ้าติดเมื่อไหร่ก็ติดเมื่อนั้น
แหละอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ อาจจะต้องแข่งนิดนึงเพราะมีหลายคน อ่า และแข่งนิดนึงมีหลายคนยังไม่พอต้อง แข่งกับสภาพจิตใจเธอด้วยว่า หลอกเล่นไม่
ผ่านเกณฑ์เธอหรือเปล่าจะอยู่ยืนยาวกับฉันไหม
เธอจะเป็นโซลึกซึ้งอีกครึ่งของชีวิตได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ
ไม่ต้องผ่านแฟนคลับหนูด้วยค่ะจริงอันเนี้ย อันนี้สำคัญก็จะแบบ อ่าต้องผ่านแฟนคลับด้วย
สมมติหนูเลยคิดเหมือนกันสมมติถ้า มีคนมาจีบหนูแล้วหนูแบบ
กระซิบอะทุกคนครับมีคนมาจีบหนูคือคนนี้

หลอกเล่นอะไรก็หนูคิดว่าน่าจะเป็นคนที่แบบแฟนคลับรักด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะหนูก็รู้สึกว่าเหมือนแฟนคลับหนูเหมือนเป็นตอนนี้เหมือนเป็นครอบครัวแล้วอะค่ะ
คือเขาก็สามารถที่แบบรับรู้ได้ว่าแบบ
ถ้าหนูมีคนรักจะเป็นยังไงแต่เขาก็คือก็มีถามมาเหมือนกัน
เหมือนเขาแบบน้องอ้อนถ้าน้องมีคนรักอะพี่พี่ไม่อยากให้ให้น้องต้องเสียใจอะไร
คืออยู่แล้วเวลาเรารักใครหรือว่าแบบ
เราก็ไม่อยากให้เขาแบบโดนทำร้ายจิตใจทั้งทั้งด้านร่างกายวาจาใจอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ที่อาจจะต้อง call แฟนคลับดูได้ด้วยอืม

ใช่ค่ะงั้นฝากแฟนคลับช่วยกรอง
ฝากผลงานค่ะ ตอนนี้เอาอีกทีนึง
ทำอะไรอยู่บ้างติดตามได้ที่ไหนมีกี่แพลตฟอร์มว่ามาเลยค่ะออน
ขำอะไรอะ มีการขำเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรอะเมื่อเมื่อกี้คัดก็พยายามถามพี่มีนแล้วพี่มีนไม่ยอมตอบ

ดีจะแบบว่าถามพิธีกรคืนเรื่องความรักนะคะ

ก็จะพยายามทำอย่างสุดความสามารถนะคะ

อย่างเร็วนี้ก็จะมีงานที่เป็นไลฟ์อะไรอย่างนี้

หรือจะมีเอ่อเปิดกล้องในในเร็วๆนี้ค่ะ

ใช่ค่ะก็ถ้ามีละครจริงก็ฝากด้วยนะคะ

ใช่ค่ะ ก็ติดตามทางออน

ก็ search ได้ก็จะเจอหมดเลย

วันนี้แบบเมาส์มอยมันมากเลยนะคะ

รู้จักกับเธอมาประมาณยี่สิบปีได้แล้ว

ขอบคุณออนมากเลยนะคะที่มาพูดคุยกัน
แล้วก็ให้ความสนุกสนานสดใสกับทุกคนในที่นี้นะคะ
เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจฟังนะคะ ทุกแพลตฟอร์ม
วันนี้มินกรไปก่อนแล้วค่ะ
อย่าลืมติดตามผลงานของออนด้วยนะคะ